นี่ก็สวยเหมือนกันสวยกินคนนะคะคุณต้าเหนิงค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าเต้าเหนิงช่วงหลังนี้มาทำงานเป็นผู้บริหารเนาะค่ายโฟโนล็อกของเขา
หลายคนก็เอ้าต้าเหนิงจะไม่เล่นละครแล้วหรือเปล่า
เพราะว่างานแบบผู้บริหารมันหนักมากจริง
เขาเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งเนาะ
เขาทำงานกับคุณเจเจนี่แหละค่ะเป็นผู้บริหารค่ายโฟโนล็อกค่ะ
งานนี้นะคะทำเอาแฟนละครเนี่ยเริ่มใจหายนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าสาวต้าเหนิงจะติดใจไม่รับงานแสดงแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเปิดใจกับเราเนี่ยแหละค่ะบอกว่า
พี่ไม่ต้องตกใจตอนนี้หนูตกลง say yes เล่นซีรีส์แล้วหนึ่งเรื่องค่ะ
ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่รับนะคะเพียงแต่ว่าคิวต้าเหนิงไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าต้องบินไปต่างประทงต่างประเทศตลอดดิวงาน
ลงเกาหลีอเมงกงอเมริกาคุณผู้ชม
สำหรับโปรเจกต์โกอินเตอร์นะคะไปร่วมงานกับเกาหลี
ตอนนี้นะคะต้าเหนิงส่งเพื่อนไปก่อนค่ะเนี่ยค่ะคนนี้เลย
นางแบบในสังกัดค่ะทางฝั่งซ้ายคุณผู้ชม
น้องจริงค่ะจริงวริสราค่ะ
จริงยูจริงยูใช่นะคะไปเฉิดฉายก่อนนะคะ
แต่อนาคตไม่แน่ค่ะถ้ามีโอกาสเหมาะนะคะก็พร้อมเปิดใจลองดูสักตั้งเหมือนกัน
ปีนี้น่าจะมีถ่าย ซีรีส์ค่ะถ้าแบบไม่มีอะไรผิดพลาดค่ะ
คือคนเข้าใจว่ามาเป็นผู้บริหารแล้วจะไม่รับงานแสดง
ทำจริงแล้วเราก็ยังทำทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม
จริงตอนนี้เพิ่งกลับมาจากเกาหลีค่ะ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเป็นบินไปบินมา จริงๆเป็นโมเดลค่ะจริงๆเป็นโมเดลป่ะคะหรือว่า
เป็นเอ่อเล่น เอ็ม วี ด้วยเล่นหนังเล่นซีรีส์ด้วยค่ะ ค่ะ อืมนะคะโอ้ โหก็ปังจ
ริง ๆ เขาเนี่ย เออเออกี่ทีกี่ทีก็สวยเนาะ สวยเป็นคนจริงๆอะ ใช่ไหม ค่ะ ยกให้เลย ก็หล่อต้าเหนิงก็สวยและแถมคือสวยและหล่อแล้วเก่งกันทั้งคู่เลย ผู้บริหารยุคใหม่นะก็รอติดตามผลงานของน้องต่อไปด้วยนะคะ เนาะ perfect อะ